คุณผู้ชมฮะเราได้เวลาในการติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วนะครับ
อย่างที่ขึ้นอยู่ข้างหลังจอก็คือวิกฤตยอดของผู้เสียชีวิต
ที่ติดโควิดและเสียชีวิตพุ่งสูงขึ้น
แล้ววันนี้ทะลุเจ็ดสิบกว่ารายแล้ว
ถือว่าสูงที่สุดตั้งแต่เคยมีการประบาดในประเทศไทยมานะครับ
ขณะที่ต้องมีการจับตาการติดเชื้อว่าอาจจะทะลุ หนึ่งหมื่น รายต่อวันด้วย
ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะครับ
ประจำวันพระสบดีที่แปดกรกฎาคม
ยอดพุ่งไปอยู่ที่ เจ็ดพันห้าสิบแปด ราย
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ รายนะครับ
ผู้ติดเชื้อในเรือนจำมีไม่มากนักก็คือหกสิบแปดราย
ดังนั้นผู้ติดเชื้อทั่วไปเยอะมากอยู่นะครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมทะลุ สามแสน ไปแล้วอยู่ที่ สามแสนแปดพันสองร้อยสามสิบ รายนะครับ
และอย่างที่บอกว่าวันนี้มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบห้า ราย
นับว่าเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตรายวันที่มากที่สุด
ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา
อดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ราย
ขณะที่มีผู้ที่หายป่วยและกลับบ้านรายวันได้เพิ่มขึ้น สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะครับ
สำหรับตัวเลข เจ็ดพัน กว่าราย รายละเอียดที่ทางสบคจะแถลง
ก็คงจะมีการแยกแล้วครับว่ากรุงเทพมหานครอะไรยังไงติดเชื้อเท่าไหร่นะครับ
อย่างวันนี้ที่แต่ละจังหวัดเขารายงานคร่าวออกมานะฮะ
เพราะว่ายอดมันไปรวมอยู่ที่ เจ็ดพันห้าสิบแปด ราย
ก็คือสมุทรสาครวันเดียวป่วยทะลุครึ่งพันและห้าร้อยสี่สิบสี่ราย
มีทั้งรายทั่วไปจากโรงงานมีทั้งชาวไทยและชาวต่างด้าวนะฮะ
ปัตตานี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รายมากกว่าเตียงที่มีอยู่ในพื้นที่จังหวัดแล้ว
เพราะว่าไม่มีโรงพยาบาลไม่มีเตียงรองรับ
ชลบุรีป่วยใหม่พุ่งไปอีกสองร้อยเก้าสิบรายติดในครอบครัวก็เฉียดหนึ่งร้อยราย
แล้วก็ระยองติดใหม่อีกห้าสิบสองราย
ทั้งหมดทั้งมวลไปอยู่ในตัวเลข เจ็ดพัน กว่าราย
ส่วนกราฟที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ก็ดูจำนวนผู้ติดเชื้อย้อนหลังเจ็ดวันจะได้เทียบกันง่าย
กราฟสีเหลืองคือผู้ติดเชื้อรายใหม่
ซึ่งจะเห็นว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมา
อยู่ที่ ห้าพัน ถึง หกพัน กว่าราย
วันนี้เส้นกราฟเชิดหัวสูงขึ้นนะครับเป็นเวฟที่สูงขึ้น
มีจำนวนผู้ติดเชื้อ เจ็ดพันห้าสิบแปด ราย
ส่วนเส้นสีแดงนะฮะปลายกราฟก็เชิดสูงขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบห้า ราย
แล้วก็ในรอบสัปดาห์จริงนะก็มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบ กว่าราย
กว่ารายที่รายงานกันไปแต่วันนี้เชิดหัวขึ้นจริงอยู่ที่เจ็ดสิบห้ารายนะครับ
ก็สถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศมันก็ไปสอดรับ
กับที่แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค
เมื่อวานนี้ที่แถลงนะครับให้ประชาชนได้รับทราบ
แล้วก็มีการพูดถึงกรณีที่แพทยสมาคม
มีความเป็นห่วงนะครับว่าหลังจากที่พบสายพันธุเดลต้า
สายพันธุ์อินเดียในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
สายพันธุ์นี้มีการแพร่กระจายได้เร็ว
คาดการณ์ว่าจะมีการเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อเป็นสองเท่า
ภายในสองสัปดาห์นับจากนี้ไป
คาดว่าในสัปดาห์หน้าตัวเลขผู้ติดเชื้อ
อาจจะทะลุไปถึง หนึ่งหมื่น รายต่อวันนะครับ
ซึ่งก็ต้องขอให้ทุกคนเข้มข้นในการรักษามาตรการทางสาธารณสุขส่วนตัว
และที่สำคัญคือลดการเคลื่อนย้าย
ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของหมอและนักวิชาการ
ตอนนี้เริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นแล้ว
บอกว่าบ้านเราตัวเลขที่มันอยู่ที่ ห้าพัน หกพัน แล้วก็เลยไปถึง เจ็ดพัน
ภาษาไทยก็คือเป็นการระบาดระยะที่สี่ระลอกที่สี่แล้วหรือเปล่านะครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือทางเลือกสุดท้ายเนี่ย
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลพื้นที่สีแดงเข้ม
คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนี่ย
คือตอนนั้นมีการจำกัดเวลาตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนปี หกสาม
ก็คือสี่ทุ่มถึงตีสี่ห้ามออกนอกเคหาสถาน
แล้วก็ตอนนี้มีความเป็นห่วงเรื่องของสายพันธุ์กลายพันธุ
จากเปรูและอเมริกาใต้มันดื้อมันมาไม่ดีแน่นะครับ
แล้วก็อีกอย่างมันอาจจะมีการระบาดแทนที่สายพันธุเดลต้าด้วย
นี่สิ่งที่นักวิชาการเขาเฝ้าระวังกันนะฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้คนป่วยของไทย
แล้วก็ถือว่าป่วยหนักเนี่ยติดอันดับ สิบสอง ของโลกแล้วนะจากการรายงานว่าแต่ละวันแต่ละวันมีผู้ป่วยหนักเนี่ย สองพัน กว่ารายแล้วนะครับมี
ที่ใส่ท่อช่วยหายใจเครื่องช่วยหายใจหกร้อยกว่ารายแล้วติดอันดับสิบสองของโลก
ตัวเลขแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เราคิดว่า
ตอนนี้เราจะต้องทำยังไงต่อไป
ซึ่งเรื่องนี้จริงคุณหมออุดมคชินทรก็บอกนะคะ
ว่ามาตรการส่วนตัวเราต้องเข้มข้นมากขึ้นด้วย
ให้ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปโดยเฉพาะหน่วยงานเอกชน
ทีนี้คุณผู้ชมพูดถึงสถานการณ์ในบ้านเราทุกวันนี้
มันส่งผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจโควิด
ที่ตอนนี้หาสถานที่สถานพยาบาลที่จะตรวจโควิด
ก็ยาก ยากลำบากแสนสาหัสจริงประชาชนบ่นมาเยอะเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
หรือว่าผู้ป่วยที่เป็นโควิดแล้วการที่จะไปนอนโรงพยาบาล
เตียงมันเต็มอะค่ะมีภาพด้วยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตมีการโพสต์คลิปเอาไว้
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าวันที่ท้อแท้ขอให้กำลังใจ

ที่เป็นคนนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลก่อนค่ะ ดูดิ ในโรงพยาบาลตอนนี้ผู้ป่วยเยอะมาก
ห้องผู้ป่วยเราว่าคงเต็มหมดแล้วอะถึงมีผู้ป่วยโควิดมานอนหน้าห้องฉุกเฉินเยอะแบบนี้ เราไม่อยากจะคิดเลยว่านอนแบบนี้ยุงแม่งก็คงจะกัด หดหู่จริงๆ คือต้นคลิปเนี่ยนะฮะจริงๆต้นตอที่มาของคลิป
คือลูกชายคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

คุณเติมตระกูลกมลวิสิตเป็นคนถ่ายภาพและถ่ายคลิปเหล่านี้
โดยที่ไม่มีเสียงบรรยายนะ แต่เขียนข้อความแคปชั่นเกี่ยวกับเรื่องของ ใช่ค่ะ
โอ้โหถ้าผู้ป่วยต้องมารอเตียงแบบนี้
โดยที่ยังไม่ถูกส่งตัวเข้าไปรักษาในห้อง
รอนอกห้องแบบนี้นะ จะเหมือนอินเดียเขาละ
ใช่เพราะว่าคุณตนตระกูลบอกว่าณโรงพยาบาลไม่คิดไม่ฝัน
ว่าจะได้เห็นประชาชนนอนรอแบบไร้วี่แววที่จะได้รักษา
สงสารประชาชนตาดำที่นอนรอเตียงเข้าไม่ถึงการรักษาแบบนี้
ถ้ายิ่งปล่อยให้นานกว่านี้คงจะได้เห็นอินเดียสองเร็วนี้

แค่เข้าใจว่าประชาชนต้องการอะไรก็พอ
หลังจากคุณเติมตระกูลกมลวิสิทธิ์ลูกชายของคุณชูวิทย์
เอามาโพสต์แล้วทีนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ต่อแล้วก็เขียนข้อความว่า
วันที่ท้อแท้ขอให้กำลังใจเราต้องสู้ต่อไปเท่าที่กำลังเราจะมี
ดูคลิปนี้แล้วต้องยอมรับว่าเราตัดสินใจพลาด
เมื่อรัฐบาลเลือกเส้นทางผิดย่อมมีผลกระทบต่อคนไทยทุกคน
นี่คือผลงานของผู้ที่เราเคยคิดว่าจะฝากความหวังไว้
นี่คือสิ่งที่คุณชูวิทย์เอาคลิปมาโพสต์

แต่คลิปนี้มันไม่มีเสียงภาคตอนแรก
และทีนี้ครับคนเขาก็ดึงคลิปของคุณชูวิทย์เนี่ย

ดูสิคุณผู้ชมทุกคนดู
ถ้าเป็นแบบนี้โอ้โหเราคงแย่กันแน่
ดูดิในโรงพยาบาลตอนนี้มีแต่ผู้ป่วยเยอะมากอะไรเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะนี่คือผู้ป่วยที่รอเตียงใช่ไหมคะ
ทีนี้ดูเรื่องของผู้ป่วยที่ไม่รู้ว่าเป็นหรือว่าไม่เป็นโควิด
ภาพการรอเนี่ยคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เป็นการรอแบบปูเสือนอนกลางเต็นต์นอนข้ามวันข้ามคืน
เขาบอ กว่า ยอมทั้งตากฝน ยอม ทั้งตาก ยุง จุดตรงนี้ ใช่ตาก ยุง
จุดตรงนี้เนี่ยนะคะคือตรงวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
ตรงนี้เขาเป็นจุดคัดกรองโควิดสิบเก้า
ตรงนี้ให้บริการฟรีค่ะคุณผู้ชม
แล้วดูสิที่เห็นภาพเนี่ยนะ
สมมุติว่าวันนี้เขามีตรวจหกโมงเช้าเขาจะให้บัตรคิว
แล้วเริ่มตรวจจริงก็คือแปดโมงเช้า
แต่คนไปรอคือรอตั้งแต่เมื่อวานตอนประมาณสักสองสามทุ่มอะค่ะเนี่ย
รอแล้วจุดตรงนี้เนี่ยนะคะให้บริการตรวจได้เนี่ยเก้าร้อยราย
เขาจะตรวจกันอย่างที่บอกตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น
ทีนี้ประชาชนเขาก็เอาจริงค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลเอกชนก็ สามพันห้าร้อย สี่พัน
ทีนี้คนกลุ่มนี้เขาบอกว่าด้วยยุควิกฤตแบบนี้
มันไม่มีเงินหรอกเงินหลักพันมันก็มีค่า

แล้วดูสิคะวัดจะเปิดให้ประชาชนเข้าวัดประมาณเที่ยงคืน
คนเขาก็เลยมารอกันตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่ม
ปูเสือบ้างกลางเต็นต์บ้างจะรอรับบัตรคิวตอนเช้า
ทีนี้เราไปเจอกับคุณเรืองศักดิ์กันทสังอายุ สามสิบ ปี

ไปพูดคุยกันสักประมาณตีสี่นะ
ใช่ค่ะถามว่าคุณเรืองศักดิ์นี่มากางเต็นท์รอเนี่ยตั้งแต่กี่โมง
เขาบอกว่าโอ้ผมมารอตั้งแต่เกือบห้าทุ่ม
ที่มาตรวจเนี่ยเพราะว่าแฟนอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ก็เตรียมเอาทั้งเสือเตรียมเอาทั้งเต็นต์
เอายากันยุงเอาเจลแอลกอฮอล์มาหมดเลย
เดี๋ยวลองฟังเสียงที่นักข่าวของเราไปพูดคุยหน่อยละกันค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งจริงหน่วยบริการตรวจเชิงรุกโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
วันนี้วันที่แปดกรกฎาคมเขาให้บริการตั้งแต่แปดโมงใช่ไหม
มันก็จะมีสถานที่ก็คือที่ตลาดเทวราช
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
ที่วัดผลมานีที่วัดราชสิงหอนที่ถนนเจริญกรุง
แล้วก็วัดบังขุนเทียนนอกรวมถึงตลาดบางแคพิรมนะคะ
จุดที่ให้บริการตรวจฟรี
ซึ่งถ้าเกิดว่าจะไปตรวจเนี่ยก็ต้องเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงพร้อมสำเนา
แล้วก็เอาปากกาส่วนตัวไปด้วย
อันนี้เราบอกไว้เลยเผื่อใครจะไปตรวจบริการเชิงรุก

จุดนะนะที่เพิ่งประกาศมาล่าสุดนะฮะ
เพราะจริงแล้วมันมีจุดอื่นอีกหลายที่
คุณผู้ชมฮะสามร้อยสามสิบห้าแห่ง
ทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลและต่างจังหวัดด้วยนะครับ
แต่ว่าคุณผู้ชมต้องเข้าไปตรวจสอบดูว่ามีที่ไหนบ้าง
เข้าไปในเฟสของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขา
หรือว่าเฟสไทยรู้สู้โควิดนะฮะเขามีการประชาสัมพันธ์
เพราะอย่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลมี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่ง
ซึ่งรวมทั้งของภาครัฐเอกชนต่างจังหวัดอีกสองร้อยหกแห่ง
รวมของภาครัฐและเอกชนด้วยก็ต้องเข้าไปดูกันนะครับ
ส่วนหกแห่งที่เราเห็นโอ้โหคนไปนอนเรียงรายกันเนี่ย
เพราะว่าทางกรุงเทพมหานครเพิ่งประกาศออกมา
ว่าจะเปิดตรวจให้ฟรีหกแห่งนี้ตั้งแต่ช่วงวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับ
จุดตรงนี้หรือว่าใครไปตรวจที่จุดไหนมาเป็นยังไงก็รายงานเข้ามาได้นะคะบอกข้อ
เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเห็นมาในข่าวสักช่วงแบบวันสองวันนี้นะคะ
ในภูมิภาคอเมริกาใต้
แล้วตอนนี้ทางสาธารณสุขมาเลเซียเขาก็รายงานด้วยนะ
ว่าเจ้าสายพันธุ์แลมด้าเนี่ยมันสร้างปัญหาด้านสาธารณสุข

เพราะว่ามีการตรวจเชื้อพบมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก
แล้วมันเป็นการกลายพันธุ์ที่มันซับซ้อนมีลักษณะพิเศษ

ที่เปรู ซึ่งการตรวจพบที่เปรู
ถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราผู้เสียชีวิต
เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรสูงที่สุดในโลก
เจอเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
จริงเจอตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะที่เปรูนะฮะ
แต่ว่ามาเป็นที่รู้จักกันก็คือเดือนมิถุนายน

เพราะว่าเริ่มระบาดกันในหลายประเทศนะครับ
แต่จริงเจ้าตัวร้ายตัวดีมันมีอยู่แล้ว
แล้วก็เปรูอย่างที่คุณอริยาบอกนะ
ถือว่าเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิต
คือตอนนี้เขาบอกว่า แปดร้อย คนต่อประชากร
ใช่ทีนี้ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้มี
ว่ามันแพร่ระบาดเร็วกว่าเชื้อสายพันธุ์อื่นจริงไหม
แต่ทางผู้เชี่ยวชาญทางนักวิจัยต่างเนี่ยคือ

ทางนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถยืนยันว่า

ต่อการแพร่ระบาด